มาดูที่เรื่องนี้ก่อนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก
แต่ว่าเกี่ยวข้องกับเงิน๓๐ล้านบาท
กับเรื่องของคดีหวยนะฮะโอละเวงกันแบบนี้
แต่ว่าสิ้นเดือนนี้จะรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง

หลักฐานเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าตอนนี้หลักฐานพยานเองตำรวจเองก็มีมาก
พอสมควรแล้วครับ พลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวถึงการสืบสวนติดตามคดีหวย สามสิบ ล้านบาท บอกว่าในขณะนี้การสอบสวนหาพยานหลักฐานของ

ร่วมกับกองบังคับการปราบปราม
มีความคืบหน้าจนได้พยานหลักฐานมากพอ
ที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นเจ้าของ

เนื่องจากต้องรอรวบรวมพยานหลักฐาน

แต่ว่าจากข้อมูลทราบว่ายังไม่พบว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่

เป็นเพียงกลุ่มบุคคลที่มีความเชื่อว่า
ฝ่ายของตัวเองนั้นเป็นเจ้าของตัวจริงจึงเข้าไปมีส่วนร่วมในขบวนการนี้
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการสืบสวนของตำรวจสอบสวนกลาง
มีความขัดแย้งกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางระบุว่า
แนวทางการสอบสวนของแต่ละหน่วยงานแตกต่างกันนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็มีพื้นฐานในการทำคดีที่หลากหลาย
และหลายคดีเองก็มีความใกล้เคียงกันกับคดีนี้
เชื่อว่าแนวทางการสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลาง
จะสามารถหาข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นได้
ครับ ทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กล่าวคดีนี้บอกว่า
น่าจะสรุปได้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้เช่นเดียวกัน
เพราะเชื่อว่าเชื่อมั่นในศักยภาพการทำงานของตำรวจกองปราบราม
โดยพบว่ามีการทำเป็นขบวนการคล้ายกับคดีของครูจอมทรัพย์
ซึ่งต้องมีคนถูกดำเนินคดีอยู่แล้ว
และถ้าหากพบว่าใครเกี่ยวข้องในการทำพยานหลักฐานต่างซึ่งเป็นเท็จนั้น
หรือมีส่วนที่ไม่ถูกต้องก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ